มาดูเหตุการณ์นี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าด่านเก็บเงินธัญบุรีถนนมอเตอร์เวย์นะคะ
ภาพเนี่ยโอ้โหนึกว่าหนังอะนึกว่าหนังฮอลลีวูด
มีผู้ชายคนหนึ่งเกาะอยู่ที่หน้ารถ
แล้วรถคันนี้ก็ขับสายเพื่อให้ผู้ชายคนนี้ร่วงลงไปที่พื้นแล้วก็ขับหนีไปเลย
เนี่ยคนเจ็บเขาก็นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยค่ะ ครับ
อันนี้นะคะบริเวณหน้าด่านเก็บเงินธัญบุรีถนนมอเตอร์เวย์นะคะ
ขับมาแล้วก็ผู้ชายคนนี้เหมือนเขาเกาะอยู่ที่รถนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบนาฬิกาสิบนาทีเมื่อวานนี้นะคะ
ญาติของคนเจ็บเขาแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วที่สพลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
คนเจ็บก็คือร้อยตำรวจโทจิตเกษมจันรักผู้บังคับหมวดสบหนึ่งกองร้อยที่สองกองกำกับการอารักขาหนึ่งกองบัญชาการอารักขาควบคุมฝูงชน
นี่เป็นภาพช่วงหน้าด่านตรงจุดที่จะต้องผ่านจุดเสียเงิน
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นนี่ฮะเห็นศีรษะของผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้คือตำรวจที่บาดเจ็บ
เพราะเขาพยายามจะไปดักหน้ารถบีเอ็มสีขาวคันนี้ที่เฉียวชนรถเขา
แล้วรถน่ะพุ่งผ่านด่านไปเลย ก็วิ่งตาม ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะเข้าไปคุย อ่า
ไม่คิดว่ารถบีเอ็มคันนี้จะขับชนเขา นี่ไง ใช่ พอพอผ่านด่านไม่จอดไงเขา ก็พยายามจะมาดักแล้วก็ ชนเลย
เดี๋ยวเขาจะให้ข้อมูลนะคะว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะเห็นในภาพคลิปนี้มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วตอนนี้เขาเจ็บอยู่เขารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า
ถ้ารู้แบบนี้เขารักษาชีวิตเขาเอาไว้ดีกว่าดีกว่าเป็นห่วงทรัพย์สินก็คือรถของเขาที่ถูกเฉียวชน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะวันนี้เราไปคุยกับภรรยาของคนเจ็บนะคะ
นางสาวไอณดาฟื้นชมพูอายุยี่สิบแปดปีเป็นภรรยาของร้อยตำรวจโทจิตเกษม
เขาบอกว่าเขาไปพบกับทางตำรวจสพลำลูกกาเพื่อให้ปากคำแล้วนะคะ
ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยสามีขับรถฟอร์ดสีขาว
ทะเบียนขอไข่คอควายห้าห้าหนึ่งแปดกรุงเทพขับมาเลนขวาค่ะ
เอ็มคันนี้ ขับมาเบียดด้านหน้าแล้วก็ขับหนีไป
สามีก็เลยบีบแร่บีบแร่ไล่มาตลอดทางเพื่อเรียกให้จอด
แต่บีเอ็มไม่จอดเหตุการณ์มันก็เลยบานปลาย
มาถึงหน้าด่านเก็บเงินธัญบุรีคือเห็นว่ามาถึงด่านต้องชะลอแน่
ตัวสามีก็เลยเหมือนกับตั้งใจจะไปคุยอะจะไปดักรอ
ลงจากรถแล้วก็ไปคุยไปเรียกคุยแต่รถบีเอ็มคันนี้ไม่คุยไม่หยุด
พุ่งชนจนกระเด็นไปอยู่บนฝากระโปรงอยู่บนฝากระโปรงแล้วก็ขับสาย
เพื่อให้ร่วงลงมาจากรถแล้วบีเอ็มก็หนีไปเลย
เขาก็บีบแต่มาตลอดทางที่ที่ขับตามอะนะ จนมาถึงช่องจ่ายเงิน ด่านเก็บเงินนะคะ แฟนก็ จะเข้าจอดรถอะ อืม อืม
รถบีเอ็มจะเข้าจอดช่องที่เจ็ดแฟนก็เลย
สกัดไปที่ช่องที่เจ็ดแทนแล้วรถบีเอ็มก็เลย หยุดแล้วมาช่องที่หกเพื่อหนี
ทีนี้ แฟนก็เลยจอดรถในช่องที่เจ็ดแล้วมาโบกในช่องที่หกที่รถคันนั้นเขา

ใช่เขาก็เลยแบบเหมือนเอาตัวโบกอย่างเงี้ยด้วยความแรงของรถที่เร่งเครื่อง
ทำให้ตัวตัวรถอะ
คนเหวี่ยงขึ้นไปบนฝากระโปรงรถ แล้วก็ ลากมาสิบถึงสิบห้าเมตรในตามคลิปเลยอะที่เราเห็นกันแล้วเขาก็เบรก เบี่ยงซ้ายออกเพื่อให้คนอะตกลง

ภรรยาคนเจ็บก็บอกว่าจนถึงตอนนี้ค่ะคู่กรณียังไม่ติดต่อมาคุย
มาแสดงความรับผิดชอบอะไรสามีอาการสาหัสนะคะกระดูกขาใต้เข่าข้างซ้ายหัก
กระดูกแขนเหนือศอกข้างซ้ายหักคุณหมอผ่าตัดกระดูกที่ขาไปแล้ว
แขนยังผ่าไม่ได้ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทาง
แล้วก็ดูสิคะเขาหนักเลยนะอาการ ต้องรอสองสัปดาห์ถึงจะผ่าตัดเพิ่มเติมได้นะคะ
ตามตัวโอ้โหถลอกเต็มตัวค่ะส่วนที่หัวหมอก็ต้องเย็บนะคะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีแต่ว่าตัวคนเจ็บเนี่ยค่ะ
เขาก็พูดคุยให้สัมภาษณ์ได้นะคะร้อยตำรวจโทจิตรเกษมคนนี้
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวาน
รถมันเหมือนกับไม่เชิงชนนะมันมาสะกิดกันมาเฉียวกัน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

ก็อย่างที่ตำรวจที่เจ็บบอกว่าก็ไม่รู้ว่าทะเบียนปลอม
หรือว่าไปทำอะไรผิดกฎหมายมาหรือเปล่า
ทำไมถึงแบบหนีสุดชีวิตอะไรขนาดนี้คือไม่ได้ชนเขาแรง
คือมันไปสะกิดเฉียวกันก็ไม่ถึงขั้นต้องหนีขนาดนั้น
แต่สิ่งหนึ่งก็เป็นข้อคิดได้นะครับก็คือว่า
เราอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงอะไรพวกนี้ ใช่

จะมีกล้องไม่มีกล้องอะไรพวกนี้นะครับ อืม